คุณผู้ชมเปลี่ยนมาดูซิกแพคกล้ามแน่นของหนุ่มทางนี้กันดีกว่านะคะ
เพราะว่าอะไรเราคัดมาแล้วให้เน้นให้วันหยุดของคุณมันแฮปปี้กันไปเลยค่ะวันนี้
ที่ทำเอาสาวต่างกันพาอิจฉาสาวจุ๋ยกันยกใหญ่เลย
คุณผู้ชมไม่อิจฉาได้ยังไงอะก็ดูซิกแพคสิโอ้โหแน่นเชียร์
แหม จะไม่หุ่นดีได้ยังไงคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย
อุตส่าห์ทุ่มทุนสร้างห้องออกกำลังกายเอาไว้ที่บ้าน
อันนี้ไม่ใช่ฟิตเน็ตที่ไหนนะคะอันนี้คือที่บ้านเขาค่ะ
ที่บอกว่าทุ่มทุนสร้างก็เพราะว่าเขาออกกำลังกายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
พอสร้างไป ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ เท่าไหร่จ๊ะ
ล้านบาทค่ะเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นยังไงล่ะคะลงทุนไปเยอะขนาดนี้สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ
หุ่นแซ่บกล้ามเฟิร์มอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
แล้วเมื่อมีของดีนะคะฉันก็ต้องโชว์สิคะ
จนได้รับการขนานนามว่าพุทธสายโชว์ เออ
แต่ไม่เป็นไรนะเราให้อภัยโชว์เลยจ้า
หนุ่มพุธเนี่ยก็ยิ้มรับกับฉายานี้นะคะ
พร้อมกับบอกว่ามีของดีถึงได้กล้าโชว์

ถ้าเราหุ่นดีเราก็อยากโชว์บ้าง

ภรรยาบอกว่าเออมีดีก็โชว์ไปบ้างสิ
แสดงว่าแอปพลูผ่านมาแล้ว

นี่ไงแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะ

ก็เลยแบบเออแน่นไปเลยจ้า
ก็เขาออกกำลังกายมานะคุณผู้ชมจ้ะ

งามจริงค่ะกล้ามเขาเนี่ยโอ้โห

อวดหุ่นล่ำผ่านไอจีส่วนตัว

โดยหนุ่มเด่นคุณเนี่ยเขายอมรับนะว่า
ผมเนี่ยเป็นผู้ชายสายถอดนะครับ

ก็เขาดูแลสุขภาพแล้วก็รูปร่างตัวเองมาโดยตลอดนะ

ชอบการออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ
ทุกวันนี้เนี่ยเชื่อไหมคุณผู้ชมเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยถึงขั้นที่พกเครื่องออกกำลังกายไปด้วยตลอดเวลาเลย

จริงแล้วเมื่อของมันมีดีมันก็ต้องโชว์ถูกต้องไหมล่ะเขาออกกำลังกายมาขนาดนี้

ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาถอดอยู่ทุกวันคุณผู้ชม
แต่ว่าซิกแพคที่เห็นเนี่ยเจ้าตัวบอกว่ายังนะครับ

ตอนนี้ยังแค่เจ็ดแพ็คอยู่เลยครับคุณผู้ชมครับ
ดิฉันเห็นเด่นคุณดิฉันขออย่างเดียวไม่ขออะไรมาก

หล่อ จริงหล่อจริงหล่อจริง
ต้องค่ะปิดท้ายกันที่นักแสดงหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์นะคะ
ล่าสุดเพิ่งจะทำไอจีลุกเป็นไฟเหมือนกัน

กล้ามท้องซิกแพคแน่นที่สระว่ายน้ำนะคะ

สาวน้อยสาวใหญ่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่

คืออดใจไม่เม้นไม่ได้คุณผู้ชมดูนะ
นี่คือหุ่นของผู้ชายอายุที่หลายคนบอกว่า

แต่หุ่นกล้ามแขนกล้ามหน้าท้องทุกอย่าง

จะมาเล่นออกกำลังกายที่มันผ่านผลเกินไปก็ไม่ได้

ท้ายด้วยว่าจะพยายามโชว์บ่อยเป็นการคืนกำไรให้กับชาวเน็ตค่ะเพราะว่าเปิดไฟเขียว